ล่าสุดเสี่ยแป้งบอกฉุนติดคุกคนเดียวฮะแป้ง นาโนดลงจากเขาแล้วปัดไม่เคยคิดมอบตัวครับยังหวังทวงความยุติธรรมในคดีของตัวเองวันนี้ครับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานว่านายชวลิตทองด้วงหรือว่าในแป้งนาโนดนะครับได้ลงจากเทือกเขาบรรทัดเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเจ้าตัวยืนยันว่าปลอดภัยดีครับแล้วก็ไม่เคยคิดติดต่อขอมอบตัอืม วหรือว่ายื่นเงื่อนไขอะไรนะครับนะฮะแล้วก็ยังทวงความ
ติธรรมในคดีที่ถูกตัดสินไม่ได้ผมติดคุกเพียงคนเดียว

รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ด้านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับผม
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้รับผิดชอบการปฏิบัติการไล่ล่า
เสียแป้งนาโนตนะครับได้มอบหมายให้นายตำรวจในพื้นที่อำเภอตะโหมดนะครับผม
ประสานงานกับพรานป่าจำนวนหนึ่งครับเพื่อระดมกำลังตำรวจเดินหน้าปรูพรม
ออกไล่ล่าอย่างเต็มที่คาดว่าหากไม่พบตัวเนี่ย
ในแป้งนาโนดนะครับก็น่าจะมีคำสั่งให้หยุดการไล่ล่าในที่สุดนะครับ
อย่างไรก็ตามครับช่วงเช้าได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์ครับ
กระแสน้ำป่าจากบนเขาเนี่ยไหลหลากลงมาเบื้องล่างนะครับ
ขณะที่ท้องฟ้ามืดครึ้มครับหมอกลงจัดทำให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
ไม่สามารถที่จะเข้าให้การสนับสนุนปฏิบัติการไล่ล่าได้ทางพลตำรวจโทอิทธิพลนะครับ
จึงสั่งการให้หยุดปฏิบัติการนะครับและถอนกำลังของตำรวจออกไปโดยไม่มีวันกำหนดนะครับ
จนกว่าสภาพอากาศจะเอื้ออำนวยนั่นเองฮะ ล่าสุดเสี่ยแป้งเราเห็นตอนนี้
ถ้าสมมุติในโซเชียลนะฮะก็อย่างเมื่อกี้นั่งดูอยู่เนี่ยครับผม
ก็เป็นคลิปของเสียแป้งเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นในไทยรัฐนิวโชว
เดี๋ยวถอดมาให้ฟังดีไหมคะ จริงแล้ววันนี้เสียแป้งก็ออกมาพูด
เดี๋ยวเราคงเห็นคลิปเต็มในไทยรัฐนิวโชว์ของเราแต่วันนี้เราออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ เสียแป้งบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีชาวไทยทุกคน วันนี้ผมขอบพระคุณคนที่ให้กำลังใจผม ให้ผมได้มีแรงสู้ต่อไป ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่ผมหนีมาโทษก็ไม่ได้มากมาย แต่ที่หนีเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมทำหนังสือถึง เสียแป้งเขาออกมาสรุปว่ายังไงบ้าง
ยุติธรรมไปหลายฉบับแต่ไม่เคยได้รับการตอบรับผมถามว่าคดีผมเนี่ย
ผมคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว พี่น้องดูสิว่าความยุติธรรมยังมีไหม อืม
อายการคนนึงตำรวจยศดาบตำรวจและจ่าสิบเอกอีกคนก็ได้รับการประกันตัว
และอายการไม่ฟ้องทั้งที่เป็นผู้วางแผน
ผมยอมรับความจริงว่าวันนั้นอายการคนนั้นเป็นคนโทรมา
ให้ผมไปช่วยหลานเพราะถูกอุ้ม
พอผมไปนึกในใจแล้วว่าเป็นตำรวจเพราะไม่ยอมแจ้งตำรวจ
พอถามเขาก็บอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ความจริงแล้วไม่ได้แจ้ง
ผมรู้ว่าอุ้มเรื่องยาเสพติดแล้วหลอกให้ผมไป
พอไปถึงก็เจอกับตำรวจ ผมไม่เคยโดนคดียาเสพติดแม้แต่คดีเดียว
และไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เคยขายไม่เคยค้า
ส่วนวันที่ตำรวจขึ้นเขาไปยิงปะทะแล้วเจอยาเสพติดก้อนสีเขียว
อันนั้นไม่ใช่ของผม แล้ววันนั้นตำรวจไม่ได้ตั้งใจไปจับผม
แต่ไปวิสามันผมโดยเฉพาะ ไปถึงก็ยิงใส่ผมเลย
แต่ผมไม่ยิงเพราะเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับผม
เขามีครอบครัวมีลูกมีเมียจะบอกว่ากระทรวงยุติธรรม
ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริง

อันนี้คือ คำพูดจากเสียแป้ง นะคะ ใช่แต่ประเด็นจริงๆถ้าจำกันได้ก่อน บอกว่าให้นี่น้องมิ้นถอดออกมานะฮะ
อันนี้ตอนที่เสียแป้งหนีจากการปะทะแรกอะค่ะ
จำได้ไหมว่ามีอายการเคยออกมาบอกว่าถูกส่งจดหมายขู่ฆ่า
อ่าใช่ เออไม่รู้เกี่ยวข้องกันยังไงหรือเปล่า
ถูกต้อง เดี๋ยวต้องตรวจสอบและนี่เขาเอ่ยชื่อมาก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครอีก
อันนี้ตำรวจก็ต้องไปขยายผลแต่ในเมื่อเสียแป้งมีการอัดคลิปว่าลงเขามาแล้วเนี่ย

ใช่ครับเพราะว่าบอกแล้วว่าลงมาแล้วเรียบร้อย
และตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักด้วย
ก็นี่ไงถ้าจำได้ตอนที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า
เสียแป้งจะมอบตัวด้วยสองเงื่อนไขคือหนึ่งต้องไม่วิสามันฆาตกรรมเขา
และสองต้องไม่ดำเนินคดีกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือเขา
ซึ่งพบตรบอกว่าไม่วิสามันอยู่แล้วถ้าคุณไม่ต่อสู้
แต่ข้อสองทำให้ไม่ได้จริงเพราะถ้าไม่ดำเนินคดีกับคนที่ให้การช่วยเหลือหลบหนีผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจก็ผิด ถูกต้อง ข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ละเว้น ครับ
ตำรวจก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันมันทำไม่ได้ ครับ